แก๊งชุดดำปืนเจาะหัวจับลูกน้องเป้รักผู้การ
ยังจำได้ใช่ไหมเป้รักผู้การเท่าไหร่
เป้เขียนมา เรื่องนี้เนี่ย ครับ
คดีผู้การชลบุรี ร้อยสี่สิบ ร้อยสี่สิบ ล้านที่รีดเงินนะคะ
แต่ทีนี้ค่ะมันจะมีภาพจากกล้องวงจรปิดที่จะเอามาให้คุณผู้ชมดู
เขาบอกว่าเป็นกลุ่มคนนะพี่เบิร์ตคล้ายกับตำรวจ
แล้วบุกไปไปอุ้มตัวเพื่อนของเป้นะ

แล้วเอาปืนจ่อหัวอย่างนี้ด้วยค่ะ

จะสารของผู้ชมไปใช่ไหมครับ
นี่กลางวันเลยนะเนี่ยสิบเอ็ดโมงสี่สิบเอ็ด มาถึง
อะไรเลย ก็ใช่ไง แล้วตอนที่เข้ามาในร้านเหมือนกับเป็นร้านล้อแม็กร้านขาย ยางใช่ไหม เออ เออเออเออ
พอเข้ามาปุ๊บพอรวบตัวได้เอาออกไปไปขึ้นรถคันขาวคันนี้
นี่ดูสิเห็นไหมตอนที่เข้ามานี่นี่เอาปืนเจาะหัวแล้วนะ
เอาปืนเจาะของผู้ชายที่แบบผมฟูเนี่ยนะ แล้วก็พยายามดันดันดันดัน
ออกไปหน้าร้าน ตัดภาพไปดูต่อหน้าร้านคุณผู้ชม
คือเนี่ยจังหวะนี้ค่ะพอมาหน้าร้านปั๊บ สิบเอ็ดโมงสี่สิบ
ใช้เวลาสองนาทีแป๊บเดียวอะ อะขึ้นมาที่รถคนขับมานั่งละ อืม
แล้วอีกสองคนอีกสามคนมาประกบแล้วจังหวะนี้ค่ะ

ผู้ชายคนนี้เขาเป็นเพื่อนของในเป้ธนินวัฒน์

ซึ่งจริงเขาก็พยายามขัดขืนอยู่ตลอดล่ะค่ะคุณผู้ชม

กี่คนข้างหลังเมื่อกี้สามคนถูกไหม
แล้วคนขับอีกหนึ่ง สี่คนนั่งมาในรถนี้

ใช่ก็เขาไม่อยากไปก็ขืนเต็มที่ค่ะคุณผู้ชม
เกิดเมื่อไหร่เนี่ยยี่สิบเอ็ดเดือนสี่เหรอยี่สิบเอ็ดเมษายน
แล้วมารู้ตอนหลังว่ากลุ่มชายชะกันที่บุกเข้าไป

คือลูกน้องของนายวีระนาทรัพย์หรือว่านายบอย
จำได้ไหมบอยเนียนกริ๊บ
ยง คนที่อยู่ในตอน ตอนรีดเงินน่ะ ที่ไปตกลงใช่ไหม ใช่
ใช่ค่ะเนี่ย ซึ่งคุณผู้ชมคนที่ใส่หมวกนะอยู่ทางซ้ายนะบอยเนียนกริปเนี่ย
ตอนที่เข้าไปอุ้มตัวเพื่อนของในเป้
กลุ่มคนร้ายเขาพูดแบบนี้ บอกว่าไงรู้ไหม
บอกว่าผู้การให้มาเอาตัว และพยายามเค้นถามเป้อยู่ไหนเป้อยู่ไหน เฮ้ย
ดิฉันยังไม่ใช้กลุ่มคนร้ายแล้วกันเอาใหม่เปลี่ยนใหม่กลุ่มชายฉกรรจ์ อ่าอ่า
หลังจากอุ้มตัวขึ้นรถไปแล้วเนี่ยปรากฏว่ากลุ่มชายชะกันกลุ่มนั้น
พอปล่อยตัวมาเสร็จเพื่อนเป้ไปแจ้งความที่สภสามโคก
ตำรวจเนี่ยไปตามจับตัวคนก่อเหตุมาได้สามนะแต่ที่มากันในรถเนี่ยสี่ถูกไหม
คนขับหนึ่ง และสามคนอีกตรงนี้ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย อ่า ครับ
เกิดขึ้นก่อนที่ในเป้จะโดนจับในข้อหาเปิดเว็บพนันออนไลน์นะ
เพราะว่าเป้โดนจับถ้าเกิดจำได้คือยี่สิบสามพฤษภา
แต่เหตุการณ์นี้เกิด ยี่สิบเอ็ด เมษาเกิดก่อนกันเดือนนึงอะค่ะ
แล้วพอเป้โดนจับ ยี่สิบสาม พฤษภาปั๊บเป้ก็โดนรีดเงิน หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้าน
ความคืบหน้าของคดีนี้คือสารอนุมัติหมายจับ
ตำรวจพื้นที่ชนบุรียศนายสิบเพิ่มอีกสามนายนะคะ
แล้วเมื่อวานนี้คุณผู้ชม ทาง นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์

ก็พาตำรวจชนบุรีสิบนายไปร้องขอความเป็นธรรม

แล้วก็อ้างว่ามีตำรวจในชุดจับกลุ่มหลายนาย

แต่โดนบังคับโดนบังคับให้เซ็นรับทราบข้อกล่าวหา

ชุดสืบของทางพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบตรเนี่ยนะคะ
มีการสร้างหลักฐานเท็จ
และสอบสวนไม่ชอบด้วยกฎหมาย

ที่ไปเกี่ยวข้องกับการอุ้มตัวในเป้

โอ้โห มันจะกลายเป็นเรื่องโยงใยไปอีกนะคะ
แล้วมีการนำภาพของทางพลตำรวจเอกแดนไพร
รองผู้บังคับการสืบสวนสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง
ตอนที่กำลังคุยกับในบอยออกมาเปิดเผย
ก็เมื่อกี้ค่ะภาพที่นั่งอยู่ภาพนี้นะ
บอกว่ารองแดนไพรเป็นคนช่วยเหลือ
ให้ในบอยเนี่ยหลบหนีออกนอกประเทศให้หลบไปสิงคโปร์ อืม
เรื่องนี้ค่ะก็ต้องถามไปที่พลตำรวจเอกแดนไพร

ท่านออกมาชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องนี้พลตำรวจเอกแดนไพรเนี่ย
ใช่ไหมใช่คนในภาพจริงไหม
พลตำรวจเอกแดนไพรบอกตัวเขาเองครับ

แต่ภาพนั้นเป็นเหตุการณ์เมื่อ เก้า มิถุนายนที่ผ่านมาไม่ใช่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมตามที่คุณอัจฉริยะเขาบอก และ คนที่ถ่ายภาพนั้น ปรากฏว่าเป็นพลตำรวจตรีวิวัฒน์ อ่า อ๋อ
พลตำรวจเอกแดนไพรยืนยันว่าไม่ได้คุยเรื่องที่จะ

หรือว่าคุยเรื่องคดีรีดทรัพย์ หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านบาท
เพราะตัวเขาเองไม่ได้รู้จักกับบอยเป็นการส่วนตัวนะ
แล้วก็มีพฤติกรรมชอบแอบอ้างตำรวจชั้นผู้ใหญ่

อันนี้คืออ้างเรื่องความสัมพันธ์ไม่รู้จักกันส่วนตัว

ไม่ใช่ ยี่สิบเก้า พฤษภาไงแล้วก็ตัวเขาเองไม่ได้ช่วยบอยออกนอกประเทศอะไร เออ
ทีนี้ทางฝั่งของพลตำรวจเอกแดนไพรเนี่ยเชื่อว่านะนายอัจฉริยะคงจะได้ข้อมูลที่ผิดพลาด
หรือว่าจะอาจจะต้องการดิสเครดิตชุดทำงานของบิ๊กโจ๊กนั่นแหละ
ไม่ได้กังวลใจอะไรถ้าเกิดจะมีการตรวจสอบผมพร้อมนะ
เพราะว่าทุกคนทำงานอย่างเต็มที่ตรวจสอบได้อยู่แล้ว
นี่ค่ะพลตำรวจเอกแดนไพรนะคะ นะ ครับ